ที่ระยองครับท่านผู้ชมครับในพื้นที่คลองริมคลองบ้านยางงามหมู่ห้า
ตะมนต์กระแสบนอำเภอแกลงจังหวัดระยองเนี่ยมีเหตุการณ์ระหว่างลิงกับคนเกิดขึ้น
ค่ะ มันก็คล้ายกับกรณีของพื้นที่ที่มีช้างป่าลงมา
แล้วก็มากินพืชผักผลไม้เรือกสวนไร่นาของชาวบ้าน
ใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยปัญหาคือว่ามีคนไปเจอลิงเนี่ยมันตายเป็นโอ้โหยี่สิบสามสิบตัว
ใช่แล้วก็ไปเจอแตงโมอืมมีรอยที่ลิงกัดกินครับ
แล้วก็ไปเจอเหมือนกับยาเบื่อ อ่านี่ไงเชื่อว่าถูกคนวางยาเบื่ออืม
คงจะโมโหที่ลิงสมพวกนี้มันไปกินผลไม้กินพืชผลทางการเกษตร
ค่ะ ทีนี้ลิงมันไม่เหมือนช้างไง คนเจอช้างคนก็วิ่งก่อนอะ
อ่าแต่เนี่ยคงจะไม่รู้จะทำยังไงกับลิงเพราะว่าพื้นที่แถวเนี้ยเขาบอกว่า
มีลิงสมแบบโอ้โหสองสามร้อยตัวนะไม่รู้จะจัดการยังไง
คือเรื่องนี้มันมีสองมุมนะคือมุมหนึ่งก็คือมุมของชาวบ้าน
ที่เขาเป็นเกษตรกรเขาบอกว่าบางคนเนี่ยทำสวนทุเรียน
คุณเขียนมาสอนทุลงทุเรียนเนี่ยโอ้โหโดนเรียบเลย ค่ะ
ไม่รู้จะทำยังไง แต่มุมหนึ่งเขาบอกว่าลิงเนี่ยอยู่ในความดูแลของเจ้าพ่อนะ
ก็คือเจ้าพ่อยางงามเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน
เขาก็เลยไม่กล้าไปทำอะไรกับลิงไง ก็ปล่อยไว้อย่างนั้น
มันก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยค่ะก็ไม่รู้ว่าใครทนไม่ไหวอืม
เอายาเบื่อมาให้ลิงกินซะเลยเอาใส่แตงโมเนี่ยนะครับ
หลังจากได้รับแจ้งนะครับว่ามีลิงเป็นลิงสมถูกวางยาเบื่อตายกว่ายี่สิบตัวนะครับ
แถวริมคลองบ้านยายงามหมู่ห้าตะบนกระแสบนอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
สภาพเนี่ยน้ำลายฟูมปากนะฮะใกล้ใกล้ศพก็มีแตงโมถูกทิ้งเกลือนเลย
มีรอยถูกลิงกัดกินด้วยมีผงสีขาวติดอยู่กับแตงโมด้วย
คาดว่าเป็นยาฆ่าแมลงนะลิงสมที่ตายเนี่ยอาศัยอยู่แถวนี้ครับ
แถวสารเจ้าพ่อยางงาม แถวนี้มีลิงเยอะสองร้อยสามร้อยตัว
ว่าคงเป็นชาวบ้านที่แค้นที่มันมากินผลไม้พืชผลทางการเกษตร
ก็เลยมาก่อเหตุนะฮะ วันนี้ตำรวจสพแกลง ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ก็เจอพวกเศษแตงโมตกอยู่มีซองยาฆ่าแมลงซองใหญ่ด้วยนะครับ
เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้ว เชื่อว่ามีคนนำแตงโมผสมยาฆ่าแมลงเอามาวางไว้ให้ลิงกิน
หลังเกิดเหตุนางสาวชาลาลัยเปรมอ่อนผู้ช่วยสัตวแพทย์
สำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สองศรีราชา ลงพื้นที่ไปเก็บตัวอย่าง
ซากลิงที่ตายแล้วก็อาหารที่เจอในพื้นที่นะครับ
เพื่อเอาไปวิเคราะห์หาสาเหตุการตายขณะที่วันนี้ชาวบ้าน
ก็มาช่วยกันขุดหลุมฝังกลบซากฝูงลิงฝังกลบ
แล้วก็นิมนต์พระวัดยางงามสี่รูปมาทำพิธีสวดบังสกุลให้ด้วย
เนื่องจากเชื่อว่าลิงแถวนี้เนี่ยเป็นลิงของเจ้านะเป็นลิงสรรเจ้าพ่อยางงามนะครับ
นายสถิตแก้วกล้าผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าบอกว่าพื้นที่นี้มีป่าเขา
มีสารเจ้าพ่อยางงามชาวบ้านนับถือกราบไหว้
มีลิงสแหมดอยู่ประมาณสองสามร้อยตัว
ปกติลิงพวกนี้ มันจะหากินอยู่ในป่า มันเป็นพื้นที่ป่า
แต่ช่วงนี้อากาศมันแห้งแรง ด้านในป่าคงไม่มีแหล่งน้ำ
ไม่มีอาหารมันก็ออกมาหากินแถวบริเวณคลอง

คงจะไปไล่กัดกินพืชผลทางการเกษตรผลไม้ของชาวบ้านที่ปลูกเอาไว้ด้วย
น่าจะมีคนที่เดือดร้อนแล้วทนไม่ไหว
ก็เลยมาวางยาเบื่อในแตงโมเอามาให้ลิงกินแล้วมันก็ตาย
ที่เจอลิงตายหลายตัว ชาวบ้านก็จับไปให้ยาถอนพิษไป
มันก็รอดตายมาได้ก็เลยช่วยกันตั้งชื่อมันว่าเจ้าบุญรอด
เพราะว่าเจอยาเบื่อทั้งฝูงอะ รอดมาตัวเดียวไอ้ตัวนี้ ค่ะ
ตอนนั้นมีตัวเดียวที่มันตายมันนั่งแบบงกแงกงแงกกันเลย
เขาเลยจับไปไปป้อนยาป้อนอะไรมันก็รอด
ตอนนี้รอดแล้วจ้ะเล่นอะไรได้แล้วแต่หนูขังกงเล็กไว้
กลัวมันวิ่งไปไหนไงหนูก็กล้าว่าเดี๋ยวมันจะเอามันมาปล่อยที่เดิมของมัน
แล้วให้กินยาอะไรให้กินยาถอนจ้ะยาถอนโบราณ
ทำทำน้ำน้ำแล้วให้มันกินป้อนสลิงให้มันกินก็รอด
ตัวที่หนูเอาไปแม่เขาเอาอุ้มไป ตัวเล็ก ตัวใหญ่ไหมตัวเล็ก
เหมือนเป็นลูกมันอะอ๋อเห็นมันอยู่กลางทาง
แล้วมันมีสภาพแบบว่ามือตีนมันอ่อนหมดแล้ว
น้ำลายฟูมปากแล้วก็ถ่ายออกมาหมดแล้ว
ก็เลยคิดว่ามันโดนรถเหยียบทีแรกอะน้องสาวมันบอกว่า
เจ๊ลองไปดูซิว่าลิงมันโดนรถเหยียบหรือมันอะไร
ก็เลยขึ้นไปดูสภาพนี่มันไม่ได้รถเหยียบ
เพราะมันมีน้ำลายฟูมปากเต็มเลยคิดว่ามันต้องโดนยาแน่นอน
ก็ตอนเช้าเข้าไปสวนยางก็ยังว่าใครเนอะใจเดียว
แตงโมมาให้ลิงกินตลอดทางเลยว่ะ
พอสักพักหนึ่งเอ้าทำไมลิงเป็นอย่างนี้หมด
ก็เลยเดินดูอ้าวมันมีลิงตายเต็มเลย
นี่ก็ว่างี้เลยว่าสภาพนี้ต้องโดนโดนยาแน่นอน
แต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำ อืม
บุญรอดตอนนี้ก็ถูกนำตัวไปรักษาต่อนะครับ
ที่สถานีเพาะเลี้ยงนกนกน้ำบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ให้มันกินพวกผงคาร์บอนด้วยผสมกับกล้วยให้กิน
จะได้ไปเคลือบกระเพาะลดการดูดซึมของสารพิษ
ที่ยังค้างอยู่ในตัวเจ้าบุญรอด
คือเอาจริงนะชาวบ้านเขาก็บอกว่า
ถ้าถามว่าได้รับความเดือดร้อนจากเจ้าลิงเหล่านี้ไหม

เพราะว่าก็ไปกินผักผลไม้อะไรที่ชาวบ้านเขาปลูกเอาไว้
แต่ยังไงก็ไม่เห็นด้วยกับการมาฆ่าลิงแบบนี้
เอายาเบื่อมาวางแล้วตายยี่สิบสามสิบตัวแบบนี้

สิ่งที่ถูกก็คือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
มาจำกัดจำนวนลิงได้ไหมเช่นทำหมัน

ให้มันเพิ่มจำนวนแบบนี้ไปเรื่อยไง
ทางด้านของผู้มนุยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่า
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สองศรีราชา

ก็ไปเจอซากลิงเพิ่มอีกสองซาก

ส่วนอีกซากตายค่ะต้นไม้
คาดว่าคงจะดิ้นทุรนทุรายก่อนตายอะค่ะ
เพราะว่ามือเกร็งเลือดไหลจากปากจากจมูก
น่าสงสารมากนะแล้วก็ไปเจอถุงใส่ยาฆ่าแมลงยี่ห้อหนึ่ง

เปลือกแตงโมที่โยนให้ลิงกินเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะ

กระสุนลูกซองเบอร์สิบสองตกอยู่สองปลอก
ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไรด้วยหรือเปล่า
ส่วนบริเวณริมแม่น้ำประแสซึ่งเป็นที่อยู่ของลิงสแหมด
ก็มีต้นไผ่ขึ้นรกครึ้มมีสวนผลไม้ขนุนทุเรียนมังคุดของชาวบ้าน
ก็มีลิงอยู่นะคะประมาณสักห้าสิบตัว

แล้วก็มีลิงอีกกลุ่มกินขนุนอยู่ใต้ต้นขนุน
พอเห็นคนก็กระโดดหนีกันกระเจิง
ในส่วนผลไม้เนี่ยก็มีลิงไปกัดกินขนุนกล้วยตกอยู่เกลือเลยค่ะ
ขนุนทั้งกล้วยลิงก็เยอะอยู่นะ
ชาวบ้านริมแม่น้ำประแสนายนพรพนาสนก็เลยบอกว่า
คือคนก็วิจารณ์กันเยอะเกี่ยวกับการตายของลิงจำนวนมากแบบนี้
ที่ผ่านมาไม่เคยมีลิงตายเยอะแบบนี้นะคะ
มีตายบ้างเพราะไปกินผลไม้ที่เพิ่งฉีดยาฆ่าแมลงเสร็จใหม่

ซึ่งลิงสมฝูงนี้อยู่ในพื้นที่มานานมากแล้วค่ะ
แต่เพิ่มจำนวนขึ้นทุกปี
ตอนแรกเนี่ยไม่กี่สิบตัว
ตอนนี้สามร้อยกว่าตัวนะคะ
ถามว่าเดือดร้อนไหมชาวบ้านก็ยอมรับตรงว่ามันเดือดร้อนมากนะ
มาทำลายข้าวของเครื่องใช้รถยนต์
แต่ไม่มีใครกล้าทำร้ายลิงนะคะ
เพราะเชื่อว่าลิงฝูงนี้เป็นลิงของเจ้าพ่อยางงาม

ชาวบ้านทำได้ก็แค่ป้องกัน

จ้างคนมาเฝ้าสวนช่วงฤดูผลไม้บ้าง
แต่สิ่งที่ชาวบ้านขอก็คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูหน่อยได้ไหมล่ะ

เช่นทำหมันหรือว่าพอมันเยอะมากแล้วตอนนี้ก็ย้ายออกไปบางส่วนได้ไหม
ชาวบ้านอีกหลายรายเขาก็บอกว่าเดือดร้อนเหมือนกันนะคะ

ลิงมาทำลายมากินเสียหายหมดเลยอะค่ะ
สวนเขาบอกว่าทำสวนผลไม้ไม่ไหวแล้วต้องเปลี่ยนอาชีพอะ
ปลูกยางพาราแทนสวนผลไม้อะเพราะว่าลิงมันเยอะมากจริงทำลายสวนเขาอะ

สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สองศรีราชาบอกว่ามีแผนจะทำหมันลิงให้นะฮะ

ตอนนี้ปัญหาระหว่างชาวบ้านกับฝูงลิง
ฝูงลิงถือว่าเป็นปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไข
เดี๋ยวจะรวบรวมข้อมูลแล้วก็เอามาสรุปแล้วแก้ไขปัญหากันต่อไป นะ ค่ะ

แต่ว่ามันก็ยังสองสามร้อยตัวอยู่นะ
ส่วนเรื่องของเบาะแสผู้ก่อเหตุนะครับ

ลงพื้นที่แล้วก็เรียกชาวบ้านในพื้นที่
ในจุดที่พบยาเบื่อไปสอบปากคำแล้วนะครับ
แต่ยังไม่สามารถระบุได้ว่าใครเป็นผู้ต้องสงสัย
ต้องรอผลการตรวจซากลิงแล้วก็สารที่พบในแตงโม
ส่วนปลอกกระสุนปืนลูกซองขนาดเบอร์สิบสองที่ตกในสวนผลไม้
ตรวจสอบว่าได้มีการยิงลิงหรือไม่นะเดี๋ยวต้องตรวจสอบนะครับ
แล้วก็ส่งซากลิงไปตรวจหาสาเหตุการตายอยู่ที่สถาบันสุขภาพสัตว์แห่งชาติกรมประสุทธิ์
จะทราบผลการตรวจประมาณสิบห้าวัน
ก็ที่แน่ดูจากพฤติการแล้วก็คือวางยาเบื่อที่แตงโมนี่แหละ
แล้วก็คาดว่าคนที่ก่อเหตุคือคนในพื้นที่คนในหมู่บ้านไม่ใช่ใครที่ไหน